ดาบคู่หน่อยดูแล้วยังไม่จบ
คือตำรวจเขาต้องเข้าไปค้นในชุมชนวัดม่วงเลยนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการโพสต์
โพสต์เหมือนลักษณะแบบว่าจะรวมสมัครพักพวก
ไปตีบาสที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรี

นี่ฮะตำรวจเขาเลยเข้าค้นชุมชนเลย

ตำรวจนำหมายค้นของสารอาญาธนบุรีครับ
เข้าตรวจค้นบ้านพักในชุมชนวัดม่วง เก้าจุดสิบสาม เป้าหมาย
หลังจากพบว่ามีการโพสต์ข้อความข่มขู่ในโลกออนไลน์ครับ
ธรรมนองว่านัดเด็กวัดม่วงเนี่ย
รวมตัวกันจะไปหน้าบ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ

พลตำรวจโทพลตำรวจโทขออภัยครับพลตำรวจตรีโชคชัยงามวง
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
เปิดเผยบอกว่า จากการตรวจค้นเนี่ยไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะ
ส่วนผู้ที่โพสต์ข้อความเนี่ยยังไม่เจอตัวหรอก
แต่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่ถูกดำเนินคดีนะครับ
ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวที่ชั้นฝากขัง
โดยสารอาญาธนบุรีนะครับพิจารณาแล้ว
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวตีราคาประกันคนละแสนห้า
วางเงินสดสามหมื่นแล้วก็ติดอุปกรณ์ อี เอ็ม

ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนมาบอกนักข่าวแบบนี้

ไม่อยากจะแสดงความเห็นเรื่องอะไรเลย

ส่วนในนิดเนี่ยในนิดก็ไปขอให้ชาวบ้านเขาบอก
โอ้พี่พี่หยุดพูดเถอะเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มของผมเนี่ย
แล้วขอให้มันเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมไปเถอะ
แล้วทั้งสี่คนนะครับหลังจากถูกปล่อยตัวแล้ว

หมอปลาล่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษี
พูดถึงประเด็นการเข้าค้นชุมชนวัดม่วงเนี่ยบอกโอ๊ยทำไมเพิ่งมาค้น
หมอปลาบอกมันผ่านไปสัปดาห์นึงแล้ว
ทำไมตอนเกิดเหตุใหม่ไม่ไปค้น
หมอปลาเลยบอกว่าเนี่ยเพราะมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าล่ะ
ดีฮะแต่ช้าไปนิดหนึ่ง ช้าไปนิดหนึ่งเหมือนเขาเขาก็น่าจะรู้ตัวว่า
ยังไง มันต้องเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่แล้วไงแต่มันช้าแต่ก็ดีอะดีที่ไปค้นถึงแม้ช้า
แต่ก็ยังมาครับสี่คนเนี่ย ก็เพิ่งโดนเรียก ไม่ใช่เหรอ หลังจากสื่อไปถาม ก็งงว่าถ้าวันนั้น
สื่อไม่ไปถาม จะมีการออกหมายเรียกเด็กพวกนี้หรือเปล่าคุณก็คิดดูดิว่าเด็กอะแบบ
เนี้ยทำไมมันถึงกล้า มันมีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า คิดว่าตัวเอง มีผู้บาร
มีหรือเปล่า อันนี้ก็อยากให้สื่อไปตามเด็กพวกนี้ด้วย ว่าแท้ที่จริงแล้วเด็กพวก
เนี้ย ทำไมเขาถึงกล้าหารชาญชัยขนาดนี้ทำไมถึงไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเขามี
ใครอยู่ข้างหลังหรือเขาทำงานให้กับใครเราจะต่อสู้ยังไงอันนี้ก็ต้อง
คุยกับทนายภัยศาลและที่สำคัญเราก็ได้พี่ทนายอนันตชัยพี่เปี๊ยกก็
คนหนึ่ง นะซึ่ง ก็ทำให้เราอุ่นใจขึ้น ส่วนอาการของบาสหรือว่าณัฐวุฒิพึ่ง
เลิกดีนะครับก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรชบุรีนะครับ
คาดว่าอาจจะต้องใช้เวลารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีก สามสี่ วัน แต่ว่ายังไง
ก็ตามต่อให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนี่คือแผลของ บาสฮะโอ้ โห เย็บ นะฮะคือบาสก็ต้องกลับมาให้หมอดูอย่างต่อเนื่องอีกเดือนหนึ่งเนี่ย ครับโอ้โฮ น่า กลัว เอออืม